ไปดูฟอร์มอันยอดเยี่ยมเมื่อวานของทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันก่อนครับ

พลาดท่าโดนมองโกเลียตีเสมอช่วงท้ายเกมจากจุดโทษเสมอหนึ่ง
ต้องการสามคะแนนในเกมนี้ครับเพื่อลุ้นในการเข้ารอบ
มาเลเซียชนะอินโดมา สามศูนย์ นะครับเกมแรก
จังหวะจ่ายเข้าไปของศาสลักไหประโคนนะครับ
เข้าทางเจรบสัมภาวดีซ้ำดาบสองเข้าไปครับ
นาที ยี่สิบสี่ ไทยขึ้นนำ

เปลี่ยนผู้เล่นถึงหกคนนะครับทีมไทย
ที่มาเลเซียเปลี่ยนสองคนครับมีตัวหลักลงมา
ก็เป็นชุดฟูลทีมของเขานะครับในชุดนี้ที่ดีที่สุด โอกาสของไทยอีกครั้งนะครับในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเลยครับทดเจ็บ จะหมดอยู่แล้วครับลูกขยันของเจรบสำเภาดีครับ
ยิงซ้ำประมาณ สองสาม ดาบนะครับ
วันนี้ได้แดบกันถึงสองรอบเลยนะครับเจนรบกับชัยวัฒน์บูราณ
หลังจากนั้นครับเจนรบก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ
ต้องรักษาสภาพร่างกายแล้วก็ กันเรื่องของอาการบาดเจ็บก่อนที่นาที แปดสิบเจ็ด พิชาอุ
ตัวสำรองครับจะลงมาแทนทางฮาวเดชใหม่วงแล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ
หลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปยิงปิดท้ายไทยชนะมาเลเซียเด็ดขาด สามศูนย์
เก็บสามคะแนนอย่างสวยงามแล้วก็มีสี่แต้มเพิ่มโอกาสในการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายที่จีน

ลงไปได้หนึ่งนัดเลยนะครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
แล้วก็เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับบุกน้อย ในการลุ้นเข้าไปจบสกอร์แต่ว่า
หลังจบเกมทางโค้ชโย่งวรวุฒินะครับก็บอกว่า

ส่วนการเปลี่ยนตัวเจโรก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้ว
อยากจะพักเอาไว้เล่นกับอินโดนีเซียในเกมสุดท้าย

เพราะว่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนนัดที่แล้วกำลังจะโดนประหารชีวิตนะครับ

ไป เจ็ดต่อศูนย์ ครับคือแรงนำ สามศูนย์ นะครับจากซัดดินรามดานีนาที สิบเจ็ด แล้วก็มีมารินุสมาริยันโตนาที สามสิบเอ็ด รวมถึงเควินอาซิสแบ็คขวาลูกครึ่งอเมริกันนะครับ นาที สามสิบสี่ ครึ่งหลังอินโดยิงเพิ่มอีก สี่ ลูกจากทางซัดดินรามดานีลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้นาที ห้าสิบหก แล้วก็ออสวันโดไฮนาที เจ็ดสิบเอ็ด รวมถึงเกียวินอาซิสนะครับบวกลูกที่สองของตัวเองเช่นกันนาที แปดสิบ
แล้วก็มีเซฟเตียนมาลาน่าในช่วงทดเจ็บอินโดนีเซีย
เก็บสามคะแนนแรกสำเร็จแล้วก็ลุ้นในการเข้ารอบเกมสุดท้ายกับทีมชาติไทยเหมือนกันครับ
จบเกมที่ สอง ไทยนั้นรั้งจ่าฝูงนะครับมีอยู่ สี่ คะแนนค่ะที่มาเลเซียอยู่ที่ สอง ครับแม้ว่าจะมี สาม คะแนนเท่ากับอินโดนีเซีย
นัดสุดท้ายนะครับไทยนั้นพบกับอินโดนีเซียหากชนะจะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทันที
แต่ถ้าเกิดว่าเสมอก็ยังมีลุ้นในการเป็นแชมป์กลุ่มเช่นเดียวกันนะครับกรณีที่มาเลเซียนั้นไม่ชนะมองโกเลีย
แต่ถ้าเกิดว่าไทยเสมอแล้วมาเลเซียชนะทางมองโกเลียก็ยังมีโอกาสในการเข้ารอบไปที่สองที่ดีที่สุด
ทีมนะครับจากการเช็คล่าสุดมาแล้วนะครับ
ของเราสูงมากนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
แต่ว่ายังไงก็ต้องลุ้นชมลุ้นเชียร์กันนะครับ
ให้ไทยนั้นผ่านเข้าไปในฐานะแชมป์กลุ่มให้สมศักดิ์ศรีเลยครับ
ติดตามการถ่ายสดได้ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง๓๒วันพรุ่งนี้
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีครับ